เรื่องฮือฮาวัตถุมงคลแปลกแหวกวงการฮะ
เรื่องของเรื่องคือเราเคยเดิมที
แล้วก็จะมีเกจินู่นวัตถุมงคลนี่
ครอบจักรวาลจากนี้จะใช้คำว่าครอบจักรวาลไม่ได้แล้ว

รอบนี้ฮะเป็นเหรียญเอเลียน
ข้างหลังนี่เลยเหรียญเอเลี่ยนฮะหลายต่อหลายคนบอกเฮ้ยขนาดนี้จริงเหรอนี่ไงทำออกมาแล้วเป็นทรงสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
ด้านหน้าเนี่ยเป็นมนุษย์เอเลี่ยนตัวหนึ่งก็มนุษย์ต่างดาวนะ แล้วก็จะมี ยู เอฟ โอ อันนี้
คือด้านหลังด้านหลังเป็นเอเลี่ยนสี่หัวไหนหนึ่งสองสามข้างล่างมีอีกหัวหนึ่ง
หัวฮะมีหลายรูปแบบนะครับ
เหมือนของเล่นเหมือนของตลก
แต่เขาจริงจังจริงจังขนาดไหนฮะ
ปลุกเสกเหรียญโดยอาจารย์หม่อมนิรนามไตรภูมิ
วาดนุ่งขาวห่มขาวมาร่วมพิธีปลูกเสกเหรียญเอเรียน
ครั้งโน้นทำมาหลายปีแล้วและผู้คนแห่แหนกันเช่าบูชาเหรียญเอเลียน
บอกว่าอะไรแขวนไว้คุ้มภัยป้องกันโรคร้ายต่างนานาได้
ช่วยขึ้นนี่หน่อย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อาจารย์หม่อมยืนยันป้องกันภัยทำมาค้าขายคล่องธุรกิจรุ่งเจรจาโรดฮะ
เหรียญหนึ่งเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ขนาดนี้เลยเหรอขนาดนี้เลยเดี๋ยวนะ

อาจารย์หม่อมบอกว่าสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาว

คุยกันได้สื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวคุยกันได้
มนุษย์ต่างดาวบอกว่าโลกมันจะมีภัยพิบัตินะ

ดังนั้นก็บอกให้อาจารย์หม่อมช่วยทำเหรียญออกมาแล้วกัน
ทำเหรียญออกมาเพื่อเป็นการปกปักรักษามนุษย์

นี่คือบางส่วนของความอภินิหาร

คือเรื่องนี้เนี่ยมันวิทยาศาสตร์มนุษย์ต่างดาวเรื่องพูดผี

และท้ายที่สุดก็ไปมาคนเชื่อ

ถึงขั้นนิมนต์พระมาร่วมปลุกเสกด้วย
นอกจากเหรียญเอเลียนแล้วเหรียญมนุษย์ต่างดาว

เหรียญมหาลาบเป็นเหรียญแมวเพชรตาแมวฮะ

พลังวิญญาณของเพชรตาแมว
วักโชคกวักลาบอำนาจวาสนาบารมีค้าขายร่ำรวย
ปัดมนต์ดำคุณสัยอาถรรพ์ต่างได้อีกด้วย
ราคาจอง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท

อาจารย์บอมบอกว่าของแท้

ใช่ของแท้ต้องมีลายเซ็นอาจารย์

ใช่ฮะต้องมีลายเซ็นอาจารย์กำกับอยู่ในซองในกล่องด้วย
ดังนั้นถ้าแกะออกมาแล้วไม่มีลายเซ็นอาจารย์

ใครจะคาดคิดว่าปัจจุบันนี้เราจะต้องหาที่พึ่งทางใจ
ที่ทะลุจักรวาลไปถึงขนาดนี้แล้ว
เหรียญเอเลียนเกิดขึ้นแล้วนะฮะ

อะถือเป็นที่พึ่งทางใจแหละค่ะแต่